ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ก็มีกรณีที่หวาดระแวงเหมือนกันเพราะว่ามีผู้หญิงคนนึงนะคะ
เธอทำงานที่อบตไปสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเชื้อไวรัสเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำให้ที่อบตมะเริงอำเภอวังน้ำเขียว
จะต้องปิดทำการปิดสำนักงานสิบสี่วัน
นับตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่รายหนึ่งของอบต.
มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา
ซึ่งเป็นน้องสาวของตัวเองเมื่อวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมา
ต่อมาเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวเนี่ยเขาก็เริ่มมีอาการไม่สบายตัวร้อน
ก็เลยไปตรวจดูที่กรุงเทพพบว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ
เจ้าหน้าที่อบตรายนี้ก็เลยไปตรวจเพิ่มที่โรงพยาบาลปากช่องนานา
ตอนนี้ยืนยันแล้วค่ะว่ายังไม่พบการติดเชื้อไวรัสโคโรนาแต่อย่างใดนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบไปที่อบตระเริง
เห็นว่าโอ้โหตอนนี้เงียบเหงาเลยนะคะ
มีเพียงแค่นายอภิชาติลาดกระโทกเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาหนึ่งคน
เฝ้าสำนักงานอยู่เพียงเท่านั้นนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่อบตทั้งหมดรวมยี่สิบคนเนี่ยพักค่ะ
เก็บกักตัวเองอยู่ที่บ้านเป็นเวลาสิบสี่วันนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาก็บอกว่าหลังจากนี้นะคะ
ชาวบ้านที่ทราบข่าวเนี่ยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น
เพราะว่าก็หวาดกลัวไม่มีใครกล้าเข้ามาที่อบต.
ทำให้ตัวคุณอภิชาติเองเนี่ย
รวมถึงเพื่อนพนักงานก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองเป็นคนที่น่ารังเกียจ
ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ติดเชื้อไวรัสแต่อย่างใด
ก็อยากจะให้ชาวบ้านเข้าอกเข้าใจด้วยว่า
มันเป็นการเฝ้าระวังเป็นการสังเกตอาการเฉยยังไม่ได้มีการติดเชื้อ
หลังจากนั้นทีมข่าวก็เดินทางไปที่โรงเรียนระเริง
ซึ่งมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่สัมผัสใกล้ชิดกับพนักงานอบตนะคะ
ก็พบว่าโรงเรียนก็ปิดเหมือนกันนะคะ
ปิดไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมีนาคม
มีเพียงนักเรียนบางคนที่ยังคงมารายงาน
มาส่งงานกับคุณครูอยู่บ้าง
แต่หลังจากที่มีข่าวว่าคนติดเชื้อเนี่ย

ชาวบ้านระเริงเองก็กังวลใจ
แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นต่างนานา
รวมถึงมีการกระทบกระทั่งกันด้วยนะ
เพราะว่าหลายคนก็ตื่นกังวลตื่นตกใจค่ะ
จะให้ลูกหลานไปเรียนใครไปโรงเรียนไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะทะเลาะกันรุนแรงทั้งในโลกโซเชียลด้วยเนี่ยนะคะ
ส่วนทางด้านนายอำเภอวังน้ำเขียว
คือนายพรเทพวัชกีกุลค่ะ
เดินทางมาประชุมหารือกับผู้นำชุมชน
เพื่อที่จะไกลเกลี่ยทำความเข้าใจ

เพราะว่าในขณะนี้หมู่บ้านระเริง
ยังไม่มีใครติดเชื้อไวรัสโคโรนา

ส่วนผู้ที่กักตัวเนี่ยก็แค่เหมือนสุ่มเสี่ยงเท่านั้น
ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตนกตกใจจนเกินเหตุ

ใครติดเชื้อหรือใครเป็นกลุ่มเสี่ยง

คือที่เขาไม่ประกาศเหมือนเป็นชื่อออกมาเลย

บางทีเจ้าตัวเองมีการออกมาโพสต์ให้ข้อมูล